คุณผู้ชมครับมาดูคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขับรถได้เป็นอย่างดี
มีรถจักรยานยนต์สามคันเขากำลังเร่งเครื่องออกมาจากแยกไฟแดง
เร่งมาเต็มที่ประมาณหนึ่งร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่ไปพอเร่งออกมาปุ๊บไปเจอรถกระบาดคันหนึ่ง
ไปกลับรถออกมาในจุดที่ห้ามกลับแล้วขวางอยู่ทุกเลน
แล้วรถจักรยานยนต์สามคันนั้นชนเรียงกันสามคันรวดแบบนี้

คุณผู้ชมดูสิแล้วรถจักรยานยนต์สามคันนั้นน่ะเขาจะหลบยังไง
แล้วพุ่งชนแบบสนั่นเรียงเป็นแบบโอ้โห

แล้วประเด็นคือกระบะมันกลับรถออกมาแล้วเหมือนเป็นกำแพง

รถจักรยานยนต์มาตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย

แล้วก็เสียชีวิตคาที่ไปหนึ่งนะครับ

อันนี้คือถนนปู่เจ้าสมิงพรายครับ
ฝั่งตรงข้ามซอยผลมัยพระประแดงสมุทรปราการครับ
สุดท้ายเหตุการณ์นี้เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสไปสี่

หลังเกิดเหตุตำรวจสพสำรงใต้

สภาพด้านซ้ายพังราบไป

ไปเจอร่างของนายสุดชะนัยอายุสามสิบห้าปี

แล้วก็ไปเจอผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสี่คน
นายเมธาอายุ ยี่สิบหก นายทิตินันอายุ ยี่สิบ
นายธนากรอายุสามสิบแล้วก็นายเฉลิมพรอายุ
ทั้งสี่คนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ไปเจอรถจักรยานยนต์อีกทั้งหมดอีกสี่ห้าคัน
ที่มีสภาพพังเสียหายซะแล้วเขาก็ล้มอยู่ตรงนั้น

เลขไมค์ของรถจักรยานยนต์ค้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ากระบะเนี่ยอยู่ก็ชะลอชะลอ
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันกับกลุ่มรถจักรยานยนต

มันก็โล่งเขาก็เลยบิดกันมาเต็มที่
ไม่คิดไม่ฝันว่าอยู่กระบาดจะมากลับรถตัดหน้าแบบนี้
แล้วก็ค้างอยู่ทุกเลนแบบนี้หลบไม่ทันครับ

คำถามคือกระบะทำไมถึงขับรถอย่างนั้น

คนขับกระบะยอมรับว่าดื่มเบียมาผมไปร้านเหล้าแถวท่าน้ำมา

ระหว่างทางเพื่อนโทรมาตามให้กลับไปต่อ
ก็เลยกำลังจะเลี้ยวรถกลับไปกินต่อว่างั้นเถอะ
แล้วผมมาผมเห็นนะรถจักรยานยนต์เขาแข่งกันมา

ฟังเสียงคนขับกระบะครับ
ผมอยู่มหาวงครับ อ๋อจะกลับไปไอ้เพื่อนบอกให้ให้กลับไปจะไปนั่งร้านอีกไงครับ ผมก็ไปนั่งกินเบียร์ ใช่ครับนิด เอาแล้วจะกลับรถไปไหน อ๋อไปเราไปไหนมาก่อนหน้านี้ นั่งดื่มมา
ไม่ได้เยอะครับเมาไหมเมาไม่เมาหรอก
ก็เนี่ยผมมีสติไหมเนี่ยผมมีสติ ดื่มมาอยู่ ไม่ได้แรงอะ รถมันยูเทิร์นก็ไม่ได้เยอะอะพี่ แต่ยอมรับว่าดื่มมา เราขับมาแรงไหมเราขับมาแรงไหม สักเท่าไหร่ ผมก็มี
สตินะเห็นไหมเนี่ยคุยกันก็มีสติกันดีก็ดื่มมาแต่ไม่
ได้เมานะอ่าตำรวจก็เอาไหนนี่ก็
ไปตรวจกันหน่อยซิวัดปริมาณแอลกอฮอลกันหน่อย
นะฮะเกินไปเป็นเก้าสิบเจ็ดมิลลิกรัม

นะ เขาไม่ให้เกินห้าสิบเนาะ นะครับก็เลยต้องแจ้งข้อหาขับรถขณะที่ เมาเมา ค่ะ

อันนี้ข้อหานักเพราะว่าเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
ทีนี้ส่วนทางด้านของพี่สาวของหนึ่งในคนเจ็บชื่อว่าคุณจรินพร
เขาบอกว่านะฮะคือน้องเขาเนี่ยก่อนเกิดเหตุน้องชายเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวกับเพื่อน

น้องชายขี่รถประสบอุบัติเหตุอาการสาหัสเลย
ล่าสุดยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เลย
ก็ขอให้คนที่บาดเจ็บทุกคนปลอดภัยแล้วกัน
ส่วนคนขับรถกระบาดก็ต้องโดนข้อหานักกันต่อไปนะครับ
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคนที่เสียชีวิตด้วยนะครับ